มีใครรู้จักผู้หญิงคนนี้บ้างไหมคะ
ที่ชนบุรีค่ะมีคนไปเจอผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตปริศนาอยู่ในร่องน้ำนะคะ
คือสภาพศพเนี่ยถูกอำพราง
คือตั้งใจอำพรางเลยแหละเพราะว่าเหมือนกับมีผ้าห่มห่อไว้
มีพยานพันหัว แล้วก็เอากิ่งไม้มาสุมสุมสุมสุมไว้เพื่อให้มองไม่เห็นนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วมีคนไปเจอจนได้นะคะ
โมงสี่สิบห้านาทีช่วงเย็นนะคะรองสารวัตรสอบสวนสพห้วยใหญ่
ได้รับแจ้งเหตุพบศพหญิงสาวในร่องน้ำในไร่มันสำปะหลังที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เป็นหญิงไทยไม่ทราบชื่อเพราะไม่พบหลักฐานแสดงตัวตนเลยนะคะ
สภาพศพคือสวมเสื้อคอกลมสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลอ่อนคล้ายๆบ็อกเซอร์ของผู้ชายอะค่ะ
หงายทับผ้าห่มลายดอกสีเขียวค่าชมพูที่หัวเนี่ยถูกพันด้วยผ้ายัน
เป็นพยันของไอ้ไข่วัดศรีชนนครศรีธรรมราชนะคะ
ลักษณะเหมือนจะเอามาสะกดวิญญาณหรืออะไรไม่แน่ใจ
แต่ดูจากสภาพศพประเมินเบื้องต้นก็คือน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว

เบื้องต้นเนี่ย ที่ร่างมีบาดแผลถลอกต้นขาข้างขวายาว ยี่สิบ เซนติเมตรหนึ่งแผลด้วยนะคะ
แต่นอกนั้นไม่มีอะไรก็ส่งร่างไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
คนที่มาเจอศพเป็นคนแรกเป็นชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะ
เขาบอกว่าตอนแรกที่มาเจอเนี่ยเขานึกว่ามีคนเอาซากสัตว์มาทิ้ง
เพราะว่ามันเป็นผ้าห่มห่ออะไรใหญ่ไว้
มีสติ๊กเกอร์เครื่องดื่มน้ำอัดลมปิดหน้าเอาไว้ด้วย
แล้วก็มีกิ่งไม้ปกคลุมเหมือนอำพรางเลยค่ะ
แต่เขาบอกเอ๊ะจะเป็นซากสัตว์ทำไมมันดูตัวใหญ่ผิดปกติอะค่ะ
เลยลองเขียดูโอ้โห คนชัดเลย
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบหาเบาะแสเพิ่มเติมแล้วนะคะ
สันนิษฐานว่าศพน่าจะมีคนเอามาทิ้งอำพราง
สาเหตุการตายเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรก่อนนะคะ
ตอนนี้ต้องเร่งตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลด้วยว่าผู้ตายเป็นใคร
จะได้สามารถหาหลักฐานหรือข้อมูลเชื่อมโยงได้ว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นใครได้บ้างค่ะ